ว่ากันต่อด้วยเรื่องของการเลือกตั้งซ่อม

เราก็ไปฟังเสียงของประชาชนว่า
วันอาทิตย์นี้ท่านจะออกไปเลือกตั้ง

โดยประชาชนบอกว่าวันอาทิตย์ที่ สามสิบ มกราคมนี้นะครับ
จะเดินทางไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งอย่างแน่นอนนี่เพราะอยาก
เห็นการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นในพื้นที่เขตหลักสี่และจตุจักรครับ บางคนบอกว่ายังไม่มีหมายเลขในดวงใจเลยอะ

ไม่แนะนำไม่ได้ ให้ท่านเลือกเองนะฮะ

คนใหม่อยากให้คนใหม่เข้ามาทำงาน

เป็นคนรุ่นใหม่เข้ามาทำงาน
จะเลือกคนดีคนที่พร้อมทำงานนะครับ

นะนี้ครับ
อยากได้สอสอที่เข้ามาถึงใจประชาชนจริงอะค่ะ

ทุกอย่างให้มาแก้ปัญหา
เกี่ยวกับการเป็นอยู่

เพราะว่ามันก็เป็นสิ่งที่เราจะต้อง
ว่าจะต้องใช้เพื่อตัวเราเอง
ให้เขามาบริหารดีให้
ของไม่แพงขึ้นค่ะ ของเดี๋ยวนี้แพงมาก ขึ้นทุกอย่าง
อยากให้มาช่วยอยากได้แบบใหม่ ทำงานดี
น่าจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงเพราะว่ามันต้องเอาคนที่เขาจริงใจ
แล้วก็ เอ่อมีความรับผิดชอบต่อสังคมมากกว่า เพราะอะไรมากเพราะว่าหนึ่งเนี่ย
เท่าที่ผ่านมาเนี่ยผมว่ารัฐบาลใครก็ว่ารัฐบาล ถูกไหมครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าคนจตุจักรกับคนหลักสี่น่าจะเลือก ฝ่ายค้านมากกว่า รัฐบาล
สอสอที่พัฒนาประเทศดูแลดูแลเขตเราดีดีขึ้นกว่าเดิมค่ะ
ยังไม่ค่อยเห็นพัฒนาพัฒนาหมู่บ้านพัฒนาขึ้นนะคะ
เพราะว่ายังเห็นเหมือนเดิมอยู่เลยค่ะ
ก็อยากให้มีอะไรปรับเปลี่ยนขึ้นเยอะขึ้นหวังว่าจะมีความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะคะ อ่านี่เสียงส่วนหนึ่งของประชาชนนะครับ อย่าลืม สามสิบ มกราคมเปิดคูหาเลือกตั้ง ค่ะ
ซ่อมเนี่ยแปดโมงถึงห้าโมงเย็นนะครับสองพื้นที่เนี่ยจะมีคนที่มีสิทธิ์ในการเลือกตั้งคือ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดร้อยหกสิบสี่ คนนะครับแบ่งเป็นหลักสี่เนี่ย แปดหมื่นหกพัน กว่าคน เขตจตุจักรเนี่ย แปดหมื่นสี่พัน กว่าคน แล้วก็มีหน่วยเลือกตั้ง สองร้อยแปดสิบ หน่วยท่านบ้านที่ไหนอย่างไรใกล้ตรงไหนนะ
ก็ไปตรวจสอบรายชื่อว่าต้องเลือกในหน่วยไหน

ใช่ค่ะอยากให้ออกมาใช้สิทธิ์กันเยอะ
หนึ่งในคนที่มีสิทธิ์นั่งอยู่ข้างดิฉันค่ะ
คุณสืบสกุลค่ะพื้นที่หลักสี่
คุณเตรียมตัวเลยใช่ไหมวันนั้นคุณมาทำงานด้วยนี่
มาทำงานด้วย แต่ก็ แหม มีเวลาไปเลือกด้วย อ่าก็ จะมาเลือก ก่อน
ค่ะแล้วก็ที่สำคัญนะคะไทยรัฐทีวีก็เกาะติดการเลือกตั้งซ่อมนี้
เดี๋ยวติดตามได้ตลอดทั้งวันเลย ใช่นะครับ